เรื่องนี้เนี่ยน่าจะต้อง ถามพี่เบิร์ตอาจจะรู้ดีที่สุด ฮะ
ทำไมอะ เวลาเงินเดือนออกมาได้ใช้เต็มจำนวนไหม
เฮ้ยถามอย่างนี้ต้องการคำตอบแบบไหน

ก็จ่ายค่าบ้าน จ่ายค่าบ้านจ่ายค่ารถ เออ
โอนใช่ไหม เออมันจะตั้งอัตโนมัติไง
ใช่มันก็จะเข้าบัญชีที่เกี่ยวข้องเอาแค่นี้ก็แล้วกัน
นี่คือเงินเดือนออกของจริงคือออกจากกระเป๋าออกจากบัญชี
อันนั้นคือเกิดจากหนี้ที่เราก่อขึ้นมาเอง ใช่ ใช่

แต่หนี้ของดาบตำรวจท่านข้างหลังพี่เบิร์ตเนี่ย

คือไอ้ตัวสีแดงเนี่ยนะค้ำประกันเนี่ยนะ
เราสองคนสามคนเนี่ยเรารักกันยังไงก็ตาม

ค้ำประกันเนี่ยยกเว้นยกเว้นว่า

แต่ประเภทแบบมาช่วยค้ำให้หน่อยดิอะไรอย่างนี้

ค้ำให้ใครก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยเขามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไหม

คือคืออย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นหลักแหล่งไง
ข้าราชการเนี่ยบางทีเขาจะกู้สากร

เขาจะจับคู่กันค้ำ เพื่อนกันนั่นแหละ
ฉันค้ำให้เธอเธอค้ำให้ฉันอย่างนี้

ของดาบตำรวจบุญเฮียงปิดตารโพ

ข้าวของก็ค่อนข้างจะระเกะระกะหน่อยทั้งในและทั้งนอกบ้านเลย
แล้วผู้กำกับสพเมืองสมุทรสงครามก็ถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชา
พันตำรวจเอกสยามอินสุวรรณโนพอรู้ข่าวว่าดาบตำรวจบุญเฮียงท่านป่วย
เป็นโรคต่อมลูกหมากโตขาดงานบ่อยก็เลยเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจถึงบ้านดาบตำรวจบุญเฮียงครับ
ไปถึงก็ได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ก็ดูแล้วไม่ถูกสุขลักษณะ
ต้องปูที่นอนนอนกับพื้นนะคุณผู้ชม
ทางพันตำรวจเอกสยามก็เลยจัดหาบ้านพักหลังใหม่ให้กับดาบตำรวจบุญเฮียงครับ
สนับสนุนเป็นงบประมาณนะส่วนตัวเนี่ยท่านออกให้เลยหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็มีภาคเอกชนมาสนับสนุนเรื่องเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน
พัดลมทีวีให้เป็นขวัญกำลังใจ
ดาบตำรวจบุญเฮียงยกมือไหว้พันตำรวจเอกสยามแล้วกล่าวขอบคุณทั้งน้ำตาเลยคุณผู้ชมฮะ
ต้องต้องอธิษฐานไว้ว่า ถ้าถ้าผม
ผมไปทำถ้ามันไปทำอะไรที่เป็นกุศลนะ มันตื้น
แต่ต้องฟังเรื่องราวของดาบตำรวจบุญเฮียงซะหน่อยคุณผู้ชม
เขาเล่าให้ฟังว่าเดิมทีเขามีภรรยานะ
แต่เลิกรากันไปแล้วมีลูกอีกสามคนแต่อยู่กันคนละที่
สาเหตุที่ดาบตำรวจบุ ญเฮียงท่าน มีความเป็นอยู่แบบ นี้เนี่ย We are no.
เพราะว่าไปค้ำประกันเงินกู้สหกรออมทรัพย์ของเพื่อนตำรวจ
เป็นเงินล้านเก้า หนึ่งล้านเก้าแสนบาทแต่เพื่อนหนีราชการคุณผู้ชม
กลายเป็นดาบตำรวจบุญเฮียงซึ่งเป็นคนค้ำเนี่ยต้องโดนหักเงินเดือน
จากเงินเดือนเต็มๆสองหมื่นแปด โดนหักโดนหัก
โดนหักเหลือแค่เดือนละ สามพันเก้าร้อย อะ
แล้วต้องใช้หนี้ก้อนนี้ยาวไปยันหลังเกษียณเลยนะ
หมายความว่าต้องใช้หนี้ไปจนท่านอายุ หกสิบห้า ปีครับ
ท่านเครียดแต่ละเดือนเนี่ยเงินไม่พอใช้เครียดหมดกำลังใจ
คิดตลอดว่าเมื่อไหร่นะไอ้หนี้ก้อนนี้มันจะหมดไป
จะทำยังไงกับชีวิตดีนะเล่าไปน้ำตาตกไป
คิดดูสิคุณผู้ชมดาบตำรวจบุญเฮียง
พอท่านเข้าเวรเสร็จกลับบ้านมาไม่เหลือเรี่ยวแรงจะทำอะไร
บ้านก็เลยระเกะระกะรกอยู่แบบนี้ครับ
ที่ผ่านมาท่านก็รู้นะว่าถ้าเอ่ยปาก ผู้บังคับบัญชา
ท่านก็มาช่วยเหลือแหละ แต่ดาบตำรวจบุญเฮียง
ท่านก็เกรงใจก็เลยเก็บตัวอยู่เงียบ
จนกระทั่งเนี่ยผู้บังคับบัญชาท่านมาเยี่ยมผู้กำกับ
มาเยี่ยมให้การสนับสนุนช่วยเหลือเต็มที่
ดาบตำรวจบุญเฮียงก็เลยรู้สึกมีกำลังใจในการสู้ชีวิตมากขึ้นครับ
ส่วนพันตำรวจเอกสยามครับผู้บังคับบัญชาบอกว่า
นอกจากจะช่วยเหลือที่พักอาศัยใหม่ให้แล้วเดี๋ยวจะพยายามนะ
เดี๋ยวจะหางานเสริมให้ดาบตำรวจบุญเฮียง
จะได้มีรายได้เสริมมีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไป
ครับ คุณผู้ชมเ ป็น อุทาหรณ์ในการไป ค้ำประกันเงินกู้ให้กับ คนอื่นเหมือนกันนะเนี่ยฮะ ให้หัวหน้าสถานี ทุก สถานีดูแลความเป็นอยู่ของผู้ ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ ชิดนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยก็ได้ข่าวว่าในอืมครับ